ถ้าไปวัดนี้แล้วไม่มีใครรอแน่นอน
อยากจะไปกันอยู่แล้วใช่ไหม
วัดสว่างอารมณ์

บรรยากาศนี้คุ้นตากันดีเป็นประจำทุกงวดเลย

หน้าอ่างน้ำมนตาทองงิ้วราย
ในวัดสว่างอารมณ์นี่แหละค่ะ

แล้วจะไม่เยอะได้ยังไงล่ะคะคุณ

ต้องต่อคิวกันมากราบไหว้เลยทีเดียวนะคะ

เพราะว่าเราเนี่ยเล่าบ่อยมากเลยนะ

ในเรื่องของการให้โชคนะคะ
ดังนั้นในช่วงใกล้วันแห่งการเสี่ยงโชคลาภแบบนี้

พากันมาจุดทูปมาบนบานสารกล่าว

และเป็นที่รู้กันดีตามสเต็ปการขอพรค่ะ

ค่อยมาส่อง ส่อง

โทรศัพท์มือถือก่อน

แชะแชะแชะเก็บไว้แบบนี้

มันก็เป็นเรื่องของ

คุณเนี่ยแตกตื่นกับเรื่องแบบนี้ทุกที

ลาบวาสนาใครตาดีก็อาจจะเห็นใครตาไม่ดี
บางคนเขาไม่ถนัดส่องเขาก็จะไปไหนรู้ไหม
เสี่ยงเซียมซีแต่บางคนทั้งสองทั้งเสียงนะชอบแบบนี้
ไม่สับสนเหรอคะ ขอสองเลยก็แล้วกันนะคะ
ก็มาเขย่าเสี่ยงเซียมซีขอเลขเด็ดค่ะ
เขย่ากันไปทำไมต้องเขย่าได้สองติ้วอะ

ถ่ายเก็บไว้ก่อนว่าไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรต้องกลับหัวกลับหางหรือเปล่า
ก็เลยต้องถ่ายรูปเก็บไว้ดูนะคะ
ของดีของเด็ดกลับไปมากมายของดีของเด็ดที่ว่า
นั่นก็คือ ลอตเตอรี่ค่ะ นี่ไง

แม่คุณค่ะเราก็ต้องพามาส่องแผงลอตเตอรี่หน้าวัดกันหน่อย
คือเป็นธรรมดาแหละคุณผู้ชมหน้าวัดต่างเนี่ยก็จะมีแผงลอตเตอรี่
มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่กันเยอะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราไปวัดทำบุญเนี่ยทำใจให้สงบผ่องใสแล้ว
แล้วก็อยากเออลองเสี่ยงดวงติดไม้ติดมือกลับบ้านไป
ก็เป็นแบบนี้นะคะบางคนก็ไม่รู้จะซื้อเลขอะไร
ลองถามดูซิว่าเอ๊ะงวดนี้เนี่ยที่วัดเนี่ยคนนิยมซื้อเลขอะไรกัน
เออก็บอกชัดพ่อค้าแม่ค้าเขาก็บอกอ่านดูสิ

บางที่เขามีหลายสำนักนะแปะเรียงโอ้โห

ก็บอกคุณผู้ชมเอาไว้ว่าดูข่าวแบบนี้
และต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ